ไปที่อุดรธานีนะฮะแม่ค้ามีอันต้องผวาฮะ
เพราะว่าขายของอยู่ดีเจอลูกค้าปืนดุมีดโหด
ขนาดไหนคือจะมาซื้อของแต่ไม่จ่ายตังค์

พอแม่ค้าบอกไม่ให้พอแม่ค้าไม่ให้วางของคว้าปืน
เอาปลายกระบอกปืนจ่อหัว

รับรองว่าโลกหน้ายมบาลมาเคาะประตูแน่นอนฮะ
เหตุการณ์นี้มาจากภาพกล้องวงจรปิดภายในร้าน
ร้านชื่อว่าบุญอันดาอยู่ที่

ที่เขามาซื้อข้าวซื้อของตามปกติส่วนลูกค้าเสื้อสีชมพูพิงค์สดใส
แต่หัวใจร้อนระอุเหลือเกินซื้อน้ำเข้าใจแต่ซื้อเหล้าไปด้วยไง
ตอนซื้อน้ำบอกมีตังค์จ่ายแต่ซื้อเหล้าขอแปะไว้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เอาปืนจ่อหัวจนกระทั่งต้องเอามือปัดออกไป
เฮ้ยแล้วลูกค้าคนอื่นเป็นไงใจใจคอไม่ดีแล้วฮะ
สุดท้ายแล้วพอปัดปืนออกไปแล้วเขาคว้ามีดออกมาอีกอะ
เอาปืนจ่อยังไม่พอควักมีดออกมาอีกมึงจะให้หรือไม่ให้
แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าคือป้ามนฮะป้ามนบอกกูต้องยอมแล้วว่ะ
ไม่สามารถที่จะต่อกรได้แล้วเพราะว่ามีทั้งปืนมีทั้งมีด
สุดท้ายแล้วไอ้เหล้าที่ขอแปะไว้ก่อนยังไม่จ่ายตังค์

เพื่อความปลอดภัยฟังจากป้ามนฮะ
ผู้ชายคนนั้นนะคะก็เป็นลูกค้านะคะ
มาขอเซ็นเหล้าค่ะดิฉันไม่ให้เซ็นเหล้า
เขาก็เลยนำปืนนะคะมาขู่ดิฉันทำอย่างนี้นะคะทำท่าอย่างนี้นะคะ

แล้วเห็นถือน้ำมาเนี่ยถือมาทำอะไรครับ น้ำ
ครั้งก่อนนะคะเขาเซ็นดิฉันไว้เก้าสิบบาท
เขาจะนำน้ำแพทย์นะคะมาแทนหนี้เก่า
ซึ่งเขาตีมูลค่าว่าเป็นร้อยบาท
ฉันว่าน้ำแพ็คนั้นมีมูลค่าแค่สี่สิบห้าบาท
ฉันเลยไม่เอาฉันว่าไม่เอาฉันว่าไม่เอาค่ะครับ

เดี๋ยวตีปากเลยตีปากคนร้ายเหรอตีปากสุประโชคแหละ
ทำไมล่ะเออไปเรียกเขาป้ามนเรียกตามหลาน
หลานเรียกป้ามน มนทิลา อ๋อ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ตกอกตกใจมากนะครับ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วสุดท้าย
คนนี้เขาโทรศัพท์มาฮะ
แล้วก็ย้อนกลับมาบอกขอโทษทีนะจ๊ะ

ปืนไม่มีลูกยิงถูกก็บ่ตาย

แล้วเขาเอาเนี่ยหงายการ์ดเรียบร้อยแล้ว
เอาบัตรประจำตัวคนพิการมาให้ดู
ว่าเขาป่วยแล้วญาติก็มาสำทับอีกที
ว่าคนนี้มีอาการทางจิตเวท

ทางญาติบอกไม่ต้องห่วงนะจ๊ะป้ามนจ๋าพี่มนจ๋า

พี่มณฑามณฑิราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
เรื่องสินค้าไม่ว่ากันแต่เอาปืนจ่อหัวไม่ได้นะฮะ
ปืนจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามทีเหตุการณ์นี้

ก็ไปแจ้งความไว้ก็ขอให้ดำเนินคดีเรื่องของอาวุธปืน
ตำรวจภูทรวังสามหมอก็เลยเชิญ
เชิญนายคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมฮะ
ปรากฏว่าก็มาคุยกับตำรวจสอบปากคำไปสอบปากคำมา
ตำรวจออกมาเฮ้ยพี่จ่าเกาหัวให้ผมที
ผมก็งงคือสอบปากคำแล้วพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แจ้งข้อหาหลายข้อหาครับพกพาอาวุธปืนครอบครองอาวุธปืนนะครับแล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดแถมมาด้วยฮะ สะเทือนขวัญเหลือเกินเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อุดร นั่นไง